แชร์ลูกโซ่ ในเครือข่ายแม่มณีกันหน่อยนะฮะโครงการออมเงินกับแม่มณีได้ดอกผลถึง
เปอร์เซ็นต์นะครับท่านก็คงตามอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้แม่มณีหรือว่านางสาววันธนีทิพย์ประเวท ถูกออกหมายจับแล้วนะครับ

แฟนนุ่มด้วยชื่อว่านายเมธี
แฟนนุ่มนายเมธีวัยยี่สิบปีเนี่ย
ทีนี้ก็ต้องไปดูทรัพย์สินต่างนะฮะ
ที่เขามาลงทุนด้วยออมเงินด้วย

มีดอกเบี้ยดอกผลอะไรให้เขานะครับ
ตำรวจอุดรธานีวันนี้ไปตรวจสอบทรัพย์สินต่าง
โดยใช้หมายค้นจากศาลจังหวัดอุดรธานี
ไปที่บ้านกับสำนักงานรวมห้าจุดของ

หรือว่าที่เรียกตัวเองว่าแม่มณีนะครับ
ก็ไปดูในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เป็นสำนักงานแม่มณีเลยนะที่นี่นะครับ
ไปตรวจค้นในจุดต่างเนี่ย
ปรากฏว่าตามห้องนอนตามห้องทำงานนะครับ
ไปเจอใบถอนเงินธนาคารมีลายเซ็น
ของนายเมธีแฟนนุ่มของ
นางสาววันธนีอยู่ด้วยนะครับ
แล้วด้านหลังของสำนักงานนะฮะ อ่า
ปรากฏว่า มีป้ายห้างหุ้นส่วนจำกัด

หจกห้างทองแม่มณีจำกัด

แล้วให้เหยื่อหลงเชื่อต่าง
เขาจะมีเนี่ยร้านทงร้านทอง
เหยื่อก็หลงเชื่อไงว่าเออเขามีหลักทรัพย์นะ
โชว์ทองอย่างนี้เลยอะนะ มีสตังค์
ช่างเปิดเข้าไปตะลึงโอ้โหร้านทองอยู่หลังบ้าน

ตำรวจต้องขอให้นายกสมาคมร้านทองอุดรธานี
มาช่วยตรวจสอบนะครับคุณเขมสอน

เอาไว้ทำให้เห็นว่าเออรวย

อาคารพาณิชย์ต่างที่

ร้านเสริมสวยเปิ้ลบิวตี้

บางจุดก็มีสิ่งของบางจุดก็ไม่มีสิ่งของ

นอกจากบ้านพักสำนักงาน

ตำรวจก็ยังไปที่บ้าน
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ที่ชุมชนพาสุขมั่นคง
เป็นบ้านแม่ของนายเมธี
แฟนนุ่มของแม่มณี

แล้วก็ไปนำตัวแม่ของนายเมธี
ที่ทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

เจอกรมทันประกันชีวิตของนายเมธี

เงินสิบเก้าล้าน โอ้โห

แล้วก็มีเอกสารหลักฐานต่างนะครับ
มีร้านทองอยู่บนชั้นสามอีกนะ

เหมือนกับที่เจอที่บ้านของนางสาววันธนีเลย

โดยเฉพาะผู้ที่เคย

แล้วก็มีผู้เสียหายทยอยไปแจ้งความร้องทุกข์อย่างต่อเนื่อง
ที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศ.
เฉพาะที่ปอศตอนนี้นะคะยอดผู้เสียหายสองร้อยกว่าคน
มูลค่าความเสียหายเกือบสองร้อยล้านบาทแล้วนะคะเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะคะ
เดี๋ยวก็จะไปบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่าง
ที่ประชาชนเขาแจ้งความเอาไว้
ค่ะดังนั้นสรุปให้เห็นแบบนี้นะคะว่า
ผู้เสียหายมีมากน้อยขนาดไหนแล้ว

ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คน
มูลค่าความเสียหายกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบหกล้านบาท
ความเสียหายกว่าร้อยห้าสิบล้านบาท
ผู้เสียหายที่ยื่นเรื่องด้วยตัวเองที่ปอศหนึ่งร้อยหกสิบสามคน
ความเสียหายกว่าหกสิบสี่ล้านบาท
ผู้เสียหายที่อุดรธานีวันนี้ยอดทะลุสองร้อยสิบสามคน
ความเสียหายกว่าร้อยล้านค่ะครับ
สตูนสิบคนความเสียหายสิบล้านกว่าบาทนะคะ
เชียงใหม่สามร้อยคนมูลค่าความเสียหายร้อยล้านบาท
ราชบุรีหกคนความเสียหายกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
แล้วก็ยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนที่มาขอคำปรึกษา
ขอกลับไปรวบรวมหลักฐานแล้วจะมาแจ้งความเพิ่ม
อันนี้แจ้งแม่มณีนะค่ะแต่มะนาวเนี่ย
ชื่อนกกับกี้ก็แล้วกันอายุยี่สิบกว่าศูนย์ไปคนละสองแสนกว่า
บอกว่าถามมะนาวไปแล้วมะนาวบอกว่า
เดี๋ยวรอได้เงินคืนจากมณีแล้วจะเอามาคืนให้
เพราะมะนาวก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน ลองฟังนะฮะ
ไม่รับผิดชอบตามตามสิ่งที่เขาพูดในไลฟ์เฟซบุ๊กอะค่ะ
ก็คือไลฟ์ไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยคือพูดว่า
ไม่ว่าบริษัทจะพังเศรษฐกิจจะเลวร้ายขนาดไหน
เขาจะรับผิดชอบยอดตรงนี้เอง
อยากถามว่าทำไมถึงไม่กลับไปย้อนดูคลิปแล้วทำตาม

ขอคืนเงินให้กับเฮงคนเดียวก่อน
ซึ่งทางทางเราก็เลยถามกลับไปว่า
แล้วถ้าคนอื่นๆ หรือว่าตัวเราอยากได้คืนอะ
คือจะต้องออกมากรีดหน้าเหมือนกันใช่ไหมถึงจะยอมคืน

แล้วตัวเขาที่เป็นหนี้เจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยเขาต้องกรีดทั้งตัวเลยหรือเปล่า

คนที่กรีดหน้านี่มะนาวบอกจะให้เงินคืนห้าพฤศจิกายนใช่ไหม